เพราะว่าตอนนี้เราก็ต้องรับฟังกันต่อเนื่องนะครับ

วันนี้ก็ต้องรอว่าสวบคจะรายงานออกมา
เรื่องของยอดผู้ป่วยโควิดเท่าไหร่อย่างไร
แต่ว่าเราย้อนดูกรณีของผู้ที่ติดเชื้อโควิดภายในประเทศ
หลังจากเราป้องกันกันมาหนึ่งร้อยวัน
ปรากฏว่ามีดีเจหนุ่มหรือว่ามีผู้ต้องขังคนนี้ติดโควิดในประเทศไทยนะครับ
ดังนั้นเดี๋ยวเราดูไทม์ไลน์และความคืบหน้ากันหน่อย
เพราะว่าตอนนี้ทางสาธารณสุขเขาก็มีการไปตรวจในพื้นที่
ไม่ว่าจะที่คอนโดที่ผู้ต้องขังรายนี้เคยพักอาศัย
ไม่ว่าจะเป็นร้านอาหารหรือว่าสถานที่ทำงานของผู้ติดเชื้อโควิดรายนี้นะครับ
แล้วก็ผลตรวจกลุ่มผู้ต้องขังกลุ่มเสี่ยงสามสิบสี่คน
ที่ใกล้ชิดกับผู้ป่วยโควิดออกมายังไง
แล้วก็สำหรับคนที่ทำงานอยู่ที่ร้านอาหาร
ย่านพระรามห้าพระรามสามย่านเข้าสารผลออกมาเป็นยังไง

จากกรณีที่ตั้งแต่วันที่ สาม กันยายน
กระทรวงสาธารณสุขแถลงยืนยันพบผู้ป่วยติดเชื้อโควิด สิบเก้า ในประเทศไทย
เป็นชายไทยอายุสามสิบเจ็ดปีนะครับ
หลังจากที่บ้านเราไม่พบผู้ติดเชื้อภายในประเทศมากว่า หนึ่งร้อย วันแล้ว
เพราะเราได้ยินแต่ว่าผู้ที่กลับมาจากต่างประเทศอยู่ในสเตจควารันทีน

แต่ว่าไม่มีการประบาดในบ้านในบ้านเรา
แต่ทีนี้ครับผู้ชายคนนี้ติดโควิดก็ยังมีคำถามอยู่ว่า

เขาเองก็ไม่เคยเดินทางไปต่างประเทศด้วยอยู่แต่เมืองไทยนี่แหละ
แล้วก็มีการสอบประวัตินะครับผู้ป่วยเนี่ย
และอีกสาขาหนึ่งก็คือร้านสามวันสองคืนย่านพระรามห้า
แล้วก็ร้านอาหารอีกแห่งหนึ่งที่ถนนเข้าสาร
อาศัยอยู่กับครอบครัวคอนโดบ้านสวนทนพุทธบูชาบางมดนะครับ
ขณะที่ถ้าย้อนกลับไปดูไทม์ไลน์
ตั้งแต่ตัวเขาไปทำงานนะครับที่ร้านอาหารต่าง
ที่เขาเข้าเวรที่เขาต้องไปทำงานตามรอบเนี่ยนะ
รวมถึงที่คอนโดที่พักอาศัย
แล้วก็การถูกจับกลุ่มในคดียาเสพติดจนกระทั่งไปสงไปศาลนะครับแล้วก็ไปถูกกักตัวที่ทัณฑสถานนะครับทีนี้ต้องดูคนใกล้
กลุ่มเสี่ยงทั้งเสี่ยงสูงแล้วก็เสี่ยงต่ำนะฮะ

ไทม์ไลน์สำหรับผู้ป่วยรายนี้นะครับ
เมื่อวานกระทรวงสาธารณสุขแถลงย้ำเรื่องของไทม์ไลน์
เพราะว่าวันก่อนก็แถลงรอบหนึ่งนะ
เมื่อวานนี้ก็มีการแถลงนะฮะใน การแถลงของสบค.
ก็สรุปไทม์ไลน์ผู้ป่วยรายนี้อย่างละเอียดดังนี้นะครับ

ผู้ป่วยรายนี้ทำหน้าที่เป็นดีเจที่ร้าน สามวัน สองคืนพระรามห้า
ตั้งแต่สี่ทุ่มถึงตีหนึ่ง
พอวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคมก็ไปเป็นดีเจ
ที่ร้านสามวันสองคืนอีกสาขาหนึ่ง

ตั้งแต่เวลาอย่างที่เห็นเที่ยงคืนถึงตีสอง

ก็กลับมาเป็นดีเจที่ร้านร้านสามวันสองคืนพระรามสาม
ตั้งแต่เที่ยงคืนถึงตีสอง
ไล่เลี่ยงต่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคม
ไปเป็นดีเจที่ร้านสามวันสองคืนพระรามห้า

เป็นดีเจที่ร้านสามวันสองคืนพระรามสาม

แล้วก็วันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคมครับ
ไปเป็นดีเจที่ร้านสามวันสองคืนพระรามห้า

ไปเป็นดีเจที่ร้านสามวันสองคืนพระรามสามเที่ยงคืนถึงตีสอง
แล้วก็วันที่ ยี่สิบหก สิงหาคมนะครับก็เดินทางไปศาล
เพื่อรับฟังการพิจารณาคดีนะครับ
ตอนเดินทางไปศาลเนี่ยก็ขึ้นรถส่วนตัวไปนะครับ
ไปขึ้นศาลในการตัดสินเรื่องของคดียาเสพติดนะครับ
หลังจากนั้นคือวันที่ ยี่สิบหก วันเดียวกันนะ
สารตัดสินว่ามีความผิด ในคดียาเสพติดก็ต้องถูกคุมขังถูกต้องไหม
ก็ต้องขึ้นรถของเรือนจำพร้อมกับผู้ต้องขังคนอื่น
แล้วก็เจ้าหน้าที่ตรงนี้แหละฮะก็ต้องเริ่มซักประวัติ
ว่ามีเจ้าหน้าที่และมีผู้ต้องขังคนอื่นอยู่บนรถ
อยู่ในห้องคุมขังเดียวกันมากน้อยแค่ไหนนะครับ
พอวันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคม ผู้ติดเชื้อรายนี้คือถูกคุมตัวไว้แล้วนะ
อยู่ทันทะสถานนะครับก็เริ่มมีอาการมีเสมหะ
แต่ไม่ได้มีอาการอื่นก็มีการส่งตรวจแล้วครับ
เพราะว่าที่ราชธรรมก่อนที่จะนำตัวไปคุมขังตามแดนต่าง

ก็มีห้องแยกโรคโดยเฉพาะเลยสำหรับผู้ต้องขัง
ซึ่งการกักตัวแยกออกไปเนี่ยทำให้ไม่มีการไป เสี่ยงที่จะติดเชื้อเพิ่ม
นะครับคือเขาแยกกักตัวกันก่อนเลยนะฮะ

แต่ทีนี้พอเริ่มมีอาการมีเสมหะ
แล้วก็ต้องมีการตรวจหาเชื้อโควิด

พอวันที่สองกันยายนผลตรวจออกมาจากมหิดล
พบว่าผู้ต้องขังรายนี้ติดเชื้อโควิดสิบเก้า
วันที่สามเป็นการสอบสวนโรคอย่างเข้มข้น
และท้ายที่สุดพบว่าติดเชื้อโควิด สิบเก้า จริงๆ
แล้วก็วันที่สามช่วงเย็นห้าโมงเย็นจำได้ใช่ไหมฮะ
กระทรวงสาธารณสุขแถลงนะครับว่าพบผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า
พอวันที่สี่กันยายนก็มีการแถลงผู้ติดเชื้อโควิดสิบเก้ารายนี้
เข้าไปอยู่ในลิสต์อยู่ในบัญชีรายชื่อผู้ติดโควิดของสบคนะฮะ
คุณผู้ชมครับขณะที่นายแพทย์โสพลเอี่ยมสิริถาวร
มนวยการกองโรคติดต่อกรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุข
แถลงว่าเมื่อวานนี้นะครับจากการสอบสวนโรค
พบว่ามีผู้สัมผัสกับผู้ติดเชื้อรายล่าสุดเนี่ย
จำนวนห้าร้อยแปดสิบเก้าคน เยอะมากฮะ เยอะมากค่ะ
แต่ว่าก็ต้องดูแบบนี้ครับว่าเป็นผู้สัมผัสเสี่ยงสูงเท่าไหร่สัมผัสเสี่ยงต่ำเท่าไหร่
ซึ่งเสี่ยงสูงเจ็ดสิบแปดคน และผู้สัมผัสเสี่ยงต่ำห้าร้อยสิบเอ็ดคน
แบ่งอย่างนี้นะครับสำหรับผู้ที่สัมผัสเสี่ยงต่ำ
ที่สารอาญาเนี่ย สี่ร้อยเก้าสิบสอง คน วันที่เขาไปขึ้นศาลนะนะ ค่ะ ใช่
ที่สถานทัณฑสถานบำบัดพิเศษ เจ็ดสิบหก คน ที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพ แปด คน
ส่วนผู้สัมผัสเสี่ยงสูงนะครับก็คือคนที่เป็นญาติ
คนที่พักอาศัยอยู่ด้วยกันที่คอนโดย่านบางมด
มีทั้งสิ้นหกคนคือครอบครัวนี้เขามีเจ็ดคนนะ
ก็คือมีตัวผู้ป่วยเองนะครับ
มีภรรยามีแม่ของเขามีแม่ของภรรยานะครับ
มีลูกของเขาอีกสองคนแล้วก็มีพ่อเลี้ยงซึ่งเป็นชาวต่างชาติอีกหนึ่งคน
รวมเจ็ดคนนะครับก็มีการสืบสวนโลกหมดแล้วนะฮะ
ว่าไม่พบคนใกล้ชิดเป็นโควิดสิบเก้า
อกจากนี้ยังมีที่โรงพยาบาลราชธรรมอีกหกคน
ที่ร้านอาหาร สาม วัน สอง คืน สาขาพระรามสามและสาขาพระรามห้าเนี่ยก็มีหลายคนนะครับ
เมื่อวานนี้เนี่ยเจ้าหน้าที่ของกรมควบคุมโรคนะฮะ
ได้ไปฉีดพ่นยาฆ่าเชื้อภายในร้าน สาม วัน สอง คืน สาขาพระรามสาม และสาขาพระรามห้า
แล้วก็มีการสั่งกักตัวพนักงานและคนใกล้ชิด สิบสี่ วัน
มีคำสั่งให้ปิดร้านสามวัน
เราสรุปกันสักนิดหนึ่งดีไหมฮะสำหรับที่ร้านอาหารเนี่ยนะครับ
ที่ร้านอาหารนะฮะก็ปรากฏว่าเจ้าหน้าที่พยายามตามตัว
เพื่อที่จะให้ครบ ยี่สิบสาม คน คนที่ทำงานอยู่ภายในร้านอาหารเดียวกัน
กับผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า เดี๋ยวอัปเดตความคืบหน้าให้ฟัง
ว่าตามครบหรือเปล่าแต่ว่าที่เป็นพาดหัวข่าวไปว่า
มีหญิงสาวชาวลาวหลบหนีการกักตัวหลบหนีการตรวจเนี่ยนะครับ
ส่วนที่คอนโดที่ย่านบางมดที่พักอาศัยของผู้ติดเชื้อ
เมื่อวานเจ้าหน้าที่ก็ไปฉีดพ่นยาฆ่าเชื้อ
นี่เป็นคอนโดใหญ่มากนะฮะมีหลายตึกหลายอาคารนะครับ
แล้วก็มีการแนะนำแนวทางการปฏิบัติตัวให้กับลูกบ้านคอนโด
แล้วก็นำรถโมบายตรวจเชื้อมาเก็บตัวอย่างของผู้พักอาศัยที่คอนโด
ที่คิดว่าจะมีความเสี่ยงนะครับ
ส่วนนิติบุคคลเขาเปิดเผยออกมานะว่า
ลูกบ้านรายนี้ครอบครัวของผู้ติดเชื้อเนี่ยพักอาศัยอยู่ชั้นหนึ่งในอาคารหนึ่งนะครับ
ซึ่งไม่ได้ใช้ลิฟต์แล้วก็ไม่ค่อยจะออกมาสูงสิงกับใคร

แล้วก็ทางคอนโดมีมาตรการในการเฝ้าระวังโควิดสิบเก้าอยู่แล้ว
ก็สร้างความมั่นใจให้กับผู้พักอาศัยในคอนโดนะครับ

รวมผู้ติดเชื้อก็มีทั้งหมดเจ็ดคนนะครับ
ก็ตรวจสอบไม่พบเชื้อทั้งหมดแล้วนะฮะ
ใช่ค่ะแต่ทีนี้เรื่องที่ทางคุณหมอโสพลเนี่ยบอกเนี่ยนะคะ
คือเขาบอกว่าผู้ป่วยคนนี้จริงโอกาสแพร่เชื้อน้อย
เมื่อวานที่คุณหมอบอกเพราะว่ามีแต่เสมหะ
จำได้ไหมที่ไปตรวจแล้วเจอเรื่องของเสมหะ

คุณหมอโสพลบอกว่าอาจจะเป็นจากที่ทำงาน

รวมถึงที่สำคัญมีโอกาสรับเชื้อจากสถานบันเทิง
ที่อาจจะมีนักท่องเที่ยวมีคนต่างชาติเนี่ย

แล้วเดี๋ยววันนี้เขาจะมีรถโมบายเคลื่อนที่ค่ะ

เดี๋ยวจะมีรถโมบายไปออกตรวจให้บริการด้วย
แต่ทีนี้พูดถึงร้านสามวันสองคืนที่พระรามห้า

ใช่คือตอนนี้เมื่อวานเขาก็มีการไปพ่นยาฆ่าเชื้อ
ปรากฏว่ามันมีเหตุการณ์เหตุการณ์หนึ่งค่ะ
หลังจากที่เจ้าหน้าที่กลับไปแล้ว

ผู้ใหญ่บ้านเนี่ยเดินสำรวจห้องพักของคนงาน
ผู้ใหญ่บ้านคนนี้ก็คือนายจักรพันธ์วัฒนพินทุอายุห้าสิบปี
ซึ่งเป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่สี่ที่ตำบลบางไผ่อำเภอเมืองนนทบุรี
คือผู้ใหญ่บ้านบอกว่าเมื่อวานพอเจ้าหน้าที่สาธารณสุขเข้ามาแบบนี้
ฉีดพ่นยาฆ่าเชื้อในร้านสามวันสองคืนเสร็จ
เจ้าหน้าที่กลับไปเรียบร้อยแล้วตัวผู้ใหญ่บ้านไปดูเลยนะ
เปิดประตูดูไปก๊อกก๊อกเคาะประตูดูตามห้องพักแต่ละห้อง
แล้วสิ่งที่ผู้ใหญ่บ้านเจอเนี่ยห้องนึงนะเปิดไป
เจอหญิงชาวลาวหนึ่งคนอายุสักประมาณ ยี่สิบ ปี ครับ
นี่เมื่อกี้ที่ผู้ใหญ่ชี้ไปซ่อนอยู่ใต้ราวตากผ้าที่อยู่ในห้องพัก
แอบอยู่แบบนั้นผู้ใหญ่ก็เลยถามอ้าวนี่นี่ทำไมมาแอบอยู่ตรงนี้
ก็เลยรู้ว่าสาวชาวลาวคนนี้ทำงานเป็นพนักงานรับรถ
คือเขาไม่ได้มาทำงานคนเดียวนะเขามากับน้าชายที่เป็นชาวลาวเหมือนกัน
ส่วนตัวน้าชายที่เป็นชาวลาวเนี่ยถูกเจ้าหน้าที่นำไปกักตัว
ไปเฝ้าดูอาการอันนี้ก็คือเป็นไปตามมาตรการ
แต่แปลว่าอะไรสาวชาวลาวคนนี้ไม่ได้ไปกักตัวแอบอยู่ในห้อง
บอยู่ในห้องอยู่ใต้ราวตากผ้า
ทีนี้ตอนนั้นผู้ใหญ่บ้านเห็นแบบนี้แล้วก็ค่อยคุย
ให้สาวชาวลาวไม่ตกใจแล้วก็บอกว่า
เดี๋ยวผมจะแจ้งทางฝ่ายปกครองอำเภอเมืองนนทบุรี
ให้มารับตัวไปกักตัวเหมือนกันนะ
แต่ตอนนั้นนะคะผู้ใหญ่บ้านก็หยิบมือถือมากำลังจะโทรศัพท์
เอ้าแบตหมดเอาแบตหมดทำยังไงดีอะ
ก็เลยบอกว่าไม่งั้นเดี๋ยวเธอรออยู่ที่นี่ก่อน
กำชับไว้เลยอย่าไปไหนนะต้องรออยู่นี่นะ
ถูกต้องห้ามออกไปไหนเด็ดขาด
เดี๋ยวอีกแป๊บนึงผู้ใหญ่มาขอเอาโทรศัพท์เนี่ยไปชาร์จก่อนละกัน
แต่ปรากฏว่าหลังจากที่ไปชาร์จโทรศัพท์เรียบร้อยแล้ว
มีการโทรประสานไปยังสาธารณสุขแล้ว
ว่าให้มารับตัวหญิงชาวลาวมาถึงปุ๊บ
อ้าว เมื่อกี้ก็กำชับไว้แล้วบอกไว้เป็นมั่นเป็นเหมาะแล้ว

ทีนี้ก็เลยแจ้งให้ทางฝ่ายปกครองทราบ

เร่งติดตามตัวหญิงชาวลาวเนี่ย
กลับมารับการกักตัวอยู่ในการกักตัวของรัฐต่อไป

เนี่ยเธอแอบอยู่ตรงใต้ราวตากผ้านี้

ยังกำชับอยู่เลยกลับมาอีกทีนึงหายไปแล้ว เออ หายไปแล้ว
ก็อยากจะฝากไปด้วยหลายคนก็อยากฝากไปบอกหญิงชาวลาวคนนี้ด้วย
มาตรการการกักตัวไม่มีอะไรหรอก

ไม่ต้องกลัวอะไรไม่มีอะไรน่ากลัวนะ
จริงภายในร้านสาขาของพระรามห้าเนี่ยนะครับ
ก็มีการตามตัวพนักงานของร้าน
ก็ทั้งสิ้นยี่สิบสามคนนะฮะ
มีคนไทยแล้วก็มีคนเมียนมามีคนเวียดนามแล้วก็มีคนลาวด้วย
ก็ต้องมีการตามตัวกันให้ครบ
เขาบอกว่าเมื่อวาน ยี่สิบสอง คนตรวจครบ

หลายคนถามว่าเอ๊ะแล้วทำไมสาขาพระรามสามไม่ค่อยจะมีข้อมูลออกมาเลย
คือที่ร้านสามวันสองคืนสาขาพระรามสามในเฟสของเขา

แค่ช่วงวันที่ยี่สิบสองสิงหาคมตอนห้าทุ่มถึงเที่ยงคืนเท่านั้น
อยู่ในบูธไม่ได้สัมผัสกับลูกค้าคนใด
แล้วก็สวมใส่หน้ากากอนามัยตลอดเวลา
ทางร้านก็มีการที่จะพยายามป้องกันเป็นอย่างดี

ก็มีการฉีดพ่นยาฆ่าเชื้อภายในร้านเรียบร้อยแล้ว
ก็เลยมีความเข้มข้นในการเข้าไปตรวจเข้าไปค้นแบบนี้นะฮะ
ส่วนใครที่อีกรู้สึกว่าจะเจ็ดคนตามรายงานข่าวเนี่ย
ที่กำลังติดตามตัวอยู่แล้วก็มีความเสี่ยงสูงจาก ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ราย
ที่กำลังตรวจอยู่นี่นะคะเดี๋ยวคงจะมีความคืบหน้า
ว่าหลังจากเรียกตรวจแล้วเนี่ยเจอหรือไม่อย่างไรนะคะครับ